สมัยนี้ตั้งแต่เด็กน้อย

ลูกหลานคนดังในวงการบันเทิงของเราเขาไปออกกำลังกายกัน
จะมีใครกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ
เปิดกันที่ลูกสาวคนเก่งนี่
ลูกสาวของแม่อุ้มลักษณะน้องดิสนี่
เรื่องความน่ารักสดใสของสาวน้อยวัยสี่ขวบบอกเลยว่า
ได้คุณแม่มาแบบเต็มคาราเบล

หรือจะแนวแฟชั่นถ่ายรูปโพสต์ท่าดูเอาสิ

แม่รักการออกกำลังกายแบบผู้หญิงสายเฮลตี้อะเนาะ

แท็กมือกันเข้ายิมเอ็กเซอร์ไซด์
ทำได้ทุกท่าคุณผู้ชมดูนะ

ล่าสุดค่ะเขามีกิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียน
ลูกสาวของแม่อุ้มมีเหรอคะจะพลาด
ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนดิสดิสลุยได้หมด
ขยับยุกจิ๊กพลังไม่มีตกเลยคุณผู้ชม

ป้าเห็นแบบนี้แล้วป้าชื่นใจสุดไปเลย
เขาแข็งแรงมากนะ สดใสสุดเลย เหลืองลูกโป่งเหลือง
โอ้โหความสามารถไม่ธรรมดาจริงครบถ้วนเลย
อีกหนึ่งสาวน้อยค่ะน้องเป่านะคะ
ลูกสาวคนโตวัยหกขวบของแม่กุ๊บกิ๊บค่ะ
บอกเลยเลือดสาวนักกิจกรรมมาเต็มคาราเบล
ไม่แพ้ใครคุณผู้ชมดูจากงานกีฬาสีค่ะ
นี่เลยลูกสาวของเรานะคะ ทุกเกมการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการกระโดดไกล
จะวิ่งแข่งจวดลูกเต๋าก็ทำได้ดีมากนะคะ
รวมไปถึงนี่เลยค่ะยิมนาสติกตีรังกาม้วนตัวฮู
เรียกว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหกควบ
เก่งมากแขนขาแบบตัวอ่อนน่ะ
ลูกแม่กิฟต์เนี่ยคือสามารถทำได้หมดค่ะ
เห็นแม่แบบนี้นะคะเห็นคุณแม่เห็นแบบนี้นะคะปลื้มอกปลื้มใจ

โอ้ยสุดยอดนะแหมสรีระดีมาก
บุคลิกดีด้วยเนาะ
ปิดท้ายกันที่น้องแตงไทยลูกสาวคนเก่งของแจ๊ด

ตอนนี้อากุ๊กอากุ๊กอากุ๊กกุ๊กกิ๊ก
แปดขวบแล้วเห็นน้องเต้นก็เลยทำจังหวะตามนิดนึง
เห็นแตงไทยสไลด์เข้าไปในไอจีเมื่อไหร่นะมี

ความสามารถน้องมาเต็มสุดคือเลือดพ่อมาเต็มเลย
ไม่ว่าจะเป็นสายแดนส์ว้าว
สาย entertain เฮฮาอารมณ์ขัน
ลูกแตงไทยทำได้ไม่มีแผ่ว
หรือจะมาแบบ feel สายสวย

คุณผู้ชมค่ะความสามารถดิฉันเอามือทาบอกเลยค่ะ

บินได้สูงขนาดนี้สุดยอดเลย

ดูลีลาน้องโอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดา

แบบนี้อนาคตจะก้าวเป็นนักกีฬาก็ได้นะ
หรือว่าสาย entertainer แบบพ่อโอ้ก็ดีเหมือนกันนะคะ

ปีนขึ้นไปเนี่ยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ามันสูงเกินสองเมตรนะ
เก่งมากเด็กแต่ละคนเนาะ